วัดต่างๆในชนบทคือศูนย์กลางการทำบั้งไฟซึ่งประกอบด้วยไม้ไผ่บรรจุดินปืน
รอบลำไม้ไผ่ประดับด้วยรูปนาค บางครั้งอาจมีศิวลึงในขบวนแห่ด้วย
ความหมายของศิวลึงก็คือความเจริญพันธุ์ของมนุษยชาติและความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร
ชาวบ้านจะจัดงานฉลองร่วมกันในเย็นวันนั้นรุ่งขึ้นจะจุดบั้งไฟเสี่ยงถ้าบั้งขึ้นดีก็แสดงว่าฝนจะดี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน